ดูเหตุการณ์พายุฤดูร้อนกันหน่อยนะคะ

แรงถึงขั้นที่ว่าสามารถผลักรถหนึ่งคันน้ำหนักเป็นตันเนี่ย
เคลื่อนไปแบบไม่มีคนขับได้อะค่ะ
จะว่าใครเลื่อนรถก็คงไม่ใช่

รถคันนี้ดึงเบรกมือนะคะ
ถ้าอย่างนั้นมันไม่ใช่เรียกหมุนไปนะ
ล้อมันไถไปนะถ้าคุณ เบรกมือ ใช่

เห็นไหมคะ รถเนี่ยคันหนึ่งน้ำหนักเป็นตัน

แล้วไอ้ถังน้ำเงินเนี่ยไม่ปลิวเหรอ

คืออย่างนี้เจ้าของรถคันนี้เขาบอกว่า
น่าจะเป็นลมที่เหมือนไปเติมนึกออกไหมคะ
ไปเติมในผ้าคลุมรถ

มันมีแรงที่จะผลักส่งออกไปอีกทีหนึ่ง
คือลมเนี่ยลมมันมาตามแนวรถนี้

แต่ว่าไอ้ตรงถังพี่ว่ามันมีตัวอาคารบังอยู่เห็นไหม
นี่ใช่ค่ะนี่แหละค่ะพอ
ลมมันไปเติมในผ้าใบคลุมรถแบบนั้นนะคะเห็นไหม มันมีแรงส่ง

เจ้าของคลิปบอกว่ารถของเขาแหมยังมีอารมณ์ขันนะคะ
รถของเขาขับเคลื่อนด้วยพลังงานลมไม่มีคนขับ
แต่รถอยากไปก็คงจะจริงอะครับ
นี่รถมันอยากไปขับเคลื่อนด้วยพลังงานลมนะคะ